คำถามของผมก็เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาครับ ขอถามง่ายๆว่า ประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกาคือใครครับ
ตอบแล้วนะครับว่าประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาคืออับราฮัมรินคอล์นนะครับ

อับราฮัมลินคอล์นครับผม หลายคนคิดว่าเป็นแกฮะ
แต่จริงๆแล้วคือ จอร์จวอชิงตันครับ ไม่ใช่
คือเรามีความเข้าใจมาตลอดว่าเป็นอับราฮัม

ไม่ใช่ อ้าว

หูเสียดายมากคือมันมีการสับสนกันเยอะในข้อ นี้ ใช่ ใช่ ค่ะ
คืออับราฮัมลินคอล์นเนี่ยก็เป็นประธานาธิบดีเหมือนกัน
แล้วเขาเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญด้วย เราก็เลยเข้าใจเหมือนกับว่าเขาแบบ
อยู่ตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยฮะแต่จริงๆมันไม่ใช่ คนแรก อะไรนะคะอา
ไม่ต้องอายครับหมอขึ้นมาเถอะครับ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะฮะแน่นอนนะครับ
น้องเอิร์ธของเราจะต้องกลับบ้านไปก่อนยืนรอเชียร์เพื่อนก่อนนะ
พร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ

คุณหลิวนะครับคุณกมลรัตน์นะฮะพี่สี่นะครับแล้วก็คุณจักรจันทร์นะครับ

หนูชอบใคร พี่ตีน่าจะอยู่ในตลาดปะถาม
ดูพี่สีก็ดูมีอะไรดีนะคะ เอามา

ครับผมชื่อสีนะครับขายโมเดลซูเปอร์ฮีโร่ครับ
น่ารักมากขายโมเดลซูเปอร์ฮีโร่ด้วยซูเปอร์ฮีโร่ของเราพี่บอลน่าจะมั่นใจที่สุดนะครับ
ฉันหนาว ฉันไม่ได้เลยอะ ฉันหนาว
เอาเป็น ชอบคนนี้เป็นส่วนตัว พี่เชอรี่แล้วกัน ใครครับ พี่เชอรี่

จะรู้ว่า น้องเลือกคนไม่ผิด

เธอ ได้คะแนน ข้อนี้ อ่าอ่า อ่าชินจังข้อแรก
กลับมาที่การ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่
ข้อนี้แน่นอนเหลือหนึ่งคะแนนลงเลยครับผม

จะเป็นเกี่ยวกับซุปเปอร์ฮีโร่หรือเปล่า

แต่อยากถามว่าตัวนี้มันชื่ออะไร

โอ้
อุลตร้าแมนแต่ละตัวเขาก็มีชื่อของเขาด้วยนะฮะ
แมน ออกแนวอร่อย แต่มันมีมันจะมีเจ็ดร่างเลยอุลตร้าแมนมันจะแปลง
ไหนแปลงร่างไงแปลงร่างไง อันนี้มันมดแดง เหมือนกันนั่นแหละคล้ายๆกัน

แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวอะไรอะ

เรา สอง คนไปฮีโร่ในทางเดียวกันยากทีเดียว
แต่ผมไม่รู้นะครับคุณจะเชื่อผมหรือเปล่า
แต่ถ้าเราตอบข้อนี้ถ้าเราผิดแล้วก็มีเพื่อนช่วยกันแชร์ความอาย

สามที่พี่พี่ทั้งสามคนช่วยมาเป็นฮีโร่ก็ตามนั้นละค่ะ

ไหนๆก็ไม่เหลืออะไรแล้วแต่เมียนมาแล้ว ไหนพี่บอล

เอองั้น งั้นคิดกันเองไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง

จะได้ไปชิงชัยกันต่อหรือเปล่านะครับ

เล่นอันนี้เล่นละครนะลูกเอ้ย

โซดาก็คงจะตอบ

คะแนนเท่ากันอยู่แต่ว่าโซดายังเหลืออีกหนึ่งคะแนนที่ยังไม่เล่น
ถ้าข้อนี้โซดาตอบถูกเข้ารอบเลยครับ
แต่ถ้าตอบผิดก็มีการ sudden death กันนะฮะ
พร้อมแล้ววงล้อมหาชนมา

มีคุณป๊อปนะครับคุณเบสน้องนนท์แล้วก็คุณโอเล่
หน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สี่ท่านนี้ ค่ะ

ชอบคนไหน เลือกเป็นเด็กๆบ้างแล้วกันเนาะ

โอเค ถ้าเลือกเด็กๆบอกเลยว่าอย่าอย่าเรียกหมอเพื่อนมาช่วยนะฮะ

เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มาทัศนศึกษาที่พิพิธ
ยาศาสตร์แห่งชาติ เออแต่มาสายวิทยาศาสตร์ เออมาสายวิทยาศาสตร์ รู้แล้วว่าเลือกใครดี ค่ะ
อย่าเลือกพี่ ถ้าเลือกพี่

อย่าเลือกพี่เป็นการออกตัวที่ดีมาก

ขอเลือกผู้ช่วยเป็นพี่หมอเพื่อนละ

ถ้ารู้อย่าดูถูกให้เขาซื้อเบียร์กัน เอาเหรอ

ปองก็ไม่ต้องเล่นแล้วเข้ารอบไปเลย

กับปิงปองนะครับเอาใจช่วยให้
ออกมาเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์นะครับ

ตอบไปเลย ชาลีชับปุย ไอชา

หมอตอบเอาฮาแต่คนดูจะประณามหมอ

ถ้าตอบผิดไป sudden death กับปิงปองครับ
ใครคือผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกครับ
เฉลยก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันครับ
ชอบมากเรากำลังเฉลยเรื่องเซ่เซนิแต้ม
แต่หมอเพื่อนถามว่าซับปุยไม่ใช่นักฟุตบอลเหรอ
โอเคหมอเพื่อนขอบคุณมากครับ
โอ้ยนี่คิ้วแทบจะชนกันอะ

หมอเพื่อนรับไปอีกหนึ่งดวงดาว
และผู้ที่เขาไปคว้าเงินแสนในวันนี้ก็คือน้องโซดา
น้องโซดาจะต้องเลือกผู้ช่วยเข้าไปช่วยหนูหนึ่งคนนะฮะ
จะเลือกใครดีจะเลือกพี่บอลนะฮะหมอเพื่อนหรือว่าพี่เชอรี่ดี
ถ้าหนูอยากได้เงินนะหนูเลือกบอกเพื่อน
แต่ แต่ถ้าอยากได้ความสุขก็เลือกพี่